มาดูกันต่อเรื่องของกรณีสินบนโรสรอย
วันนี้วันอาทิตย์นะฮะเป็นประเด็นใหญ่ในหน้าหนึ่ง
พิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้เลย

ค่ะทางด้านประธานปปชก็บอกว่า
ถ้ามีการทำผิดก็เอาผิดแน่นะคะ
เขาออกมาสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าจะต้องให้ข้อมูลเรื่องนี้
กับประเทศไทยจะให้ใคร
เพราะว่ากลัวว่าจะมีทางอำนาจของคอสช.
เขาจะมาแทรกแสงแต่ว่าทางประธานปปชยืนยันแล้วว่า
เจ้าภาพงานนี้คือปปชนะคะ
ที่จะเป็นคนดูแลขอข้อมูลเรื่องต่าง

ก็ย้ำนี่แหละ ผมเป็นเจ้าภาพปปชเป็นเจ้าภาพ

ใช่ขอข้อมูลถ้าหน่วยงานไหนจะขอข้อมูลต่อ
อย่างการบินไทยปตทหรือว่ากฟนกฟ
คือเขาส่งมาให้รัฐเราเราก็ไปกระจายข้อมูลเอง
ใช่ค่ะจะได้เป็นหน่วยงานเดียวที่ข้อมูลได้รับโดยตรงนะคะ
ส่วนกรณีที่นายกรัฐมนตรีได้ออกมาสั่งให้หน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องไปศึกษาข้อเสนอให้ใช้กฎหมายการฟอกเงิน

พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็พูดถึงว่ามีการจัดทำข้อเสนอให้ใช้มาตรา สี่สิบ
เพื่อเร่งรัดการตรวจสอบปัญหาทุจริตรับสินบนโรลส์รอย
คือหลายหน่วยงานเขาบอกว่าใช้มาตราสี่สิบสี่เลยไหม
จะได้ตรวจสอบได้แบบเข้มข้นตรงเข้าไปเลย

จะได้เห็นผลทันทีเนี่ยนะคะ

นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เข้าใจความห่วงใยของสังคมที่ต้องการชี้ถูกชี้ผิด
เพื่อจะได้หายกังขาว่าเอ๊ะใครเกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริตบ้าง
แต่รัฐบาลต้องคำนึงถึงความถูกต้องในขั้นตอนการปฏิบัติด้วย
เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง
ก็คือปปชและสตง ทั้งปปชสตงเขาก็มีกฎหมายบังคับใช้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้มาตราสี่สิบสี่ในการเข้ามาควบคุมดูแล
เหมือนกับกรณีจำนำข้าวที่ใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติ
ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่
คนละกรณีกันก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ
ส่วนที่มีผู้เสนอให้แก้ไขกฎหมายป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
และนำข้อตกลงระหว่างประเทศเกี่ยวกับการฟอกเงินมาใช้ในการแก้ปัญหานี้
นายกก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษารายละเอียดดู
ว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์มากที่สุดด้วย
ครับแต่นายกรัฐมนตรีบอกว่าเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่สะท้อนมา

แสดงเหตุว่าทุกสังคมให้ความสำคัญกับการต่อต้านทุจริตมากยิ่งขึ้น
ก็เลยอยากให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างรวดเร็วโปร่งใส

วัชรพลประสานราชกิจประธานปปช.
บอกว่าตอนนี้ทางสำนักงานปราบปรามการทุจริต

ว่าปปชเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบกรณีนี้ถ้า
ถ้ามีหน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่ปปชไปขอข้อมูล

ตอนนี้ก็เร่งรัดให้คณะทำงานนั้นสืบหาข้อเท็จจริง
แล้วก็กำชับเรื่องพยานหลักฐานต้องให้มีความชัดเจน
เพื่อสรุปเรื่องส่งให้ที่ประชุมปปชชุดใหญ่โดยเร็วนะคะ
นอกจากนี้ยังมีรายงานจากหนึ่งคณะกรรมการปปช.
ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบคณะทำงานสอบสวนและรวบรวมข้อมูลกรณีสินบนโรลส์รอย
บอกว่าน่าจะใช้เวลารวบรวมข้อมูลไม่นานแล้วล่ะ
แต่แม้ปปชจะมีข้อมูลเชิงลึกมาแล้ว
ก็ต้องนำเข้าสู่กระบวนการแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
เช่นเดียวกับการตรวจสอบคดีอื่นตามปกติทั่วไปแล้วค่ะ
นอกจากนี้ก็จะพิจารณาด้วยว่า

ยังมีพฤติกรรมเข้าข่ายการฟอกเงินด้วยหรือไม่นะคะ
อันนี้ทางสตงเขาก็พยายามที่จะพิจารณาตรวจสอบตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ

มันก็จะมีทั้งเรื่องทุจริตเรื่องของการฟอกเงิน
เรื่องของการรับสินบนควบคู่กันไปทั้งหมดนะครับ
วันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ